มาดูนักร้องสาวท่านหนึ่ง

ต้องมีการวอร์มทรงวอร์มเสียง

มันต้องสู้ชีวิตหนักมากนะคุณผู้ชมค่ะ
จะเป็นยังไงติดตามกันค่ะกับช่วง

อยากกินกล้วยบวชชีอร่อยดีน่ากินน่ากิน

เดี๋ยวนี้นางเป็นนักร้องท่านหนึ่ง
ก็เลยต้องวอร์มเสียงตอนแต่งหน้ากันไปเลย
แบบโปรแบบสับ
กามแล้วก็แบแล้วก็กามกามแบ
อยากกินไข่พะโล้โปกินกับแกงกะหรี่โป
อยากกินกล้วยบวชชีอร่อยดีน่ากินน่ากิน

กินไปแกงกะหรี่ อยากกินกล้วยไปฉี่
ดีค่ะ ดีนะคะที่ช่างไม่ทุบ
แม่จะแต่งหน้าเสร็จไหมคะซิสวันนี้
พี่ช่างก็สู้ชีวิต แต่เสียงซิสพีคสู้กลับสู้ เจาะแจ๊ริมจอ ก็ทาปากก็ปาไปห้านาทีแล้วจะเสร็จไหมวันนี้จะได้ร้องเพลงไหมก่อน ร้องเพลงดูหน้าช่างแต่งหน้าด้วยแบบไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วสู้ชีวิตสุดแล้ว